กับหนุ่มขาวตีซึ่งมีลูกมีภรรยาอยู่แล้วหลายคนก็คาดเดากันไปต่างนานานะคะ
แต่หลายคนเขาพุ่งเป้าไปที่นี่เลยค่ะ
หนุ่มบี้ทัศภาคและหยาดทิพย์ราชปานที่ตอนนี้เนี่ยกำลังมีผลงานอยู่ด้วยกัน
ล่าสุดบี้ออกโรงชี้แจงเลยนะคะว่าไม่ได้เป็นจริงอย่างที่มีข่าวออกมา
โดยเจ้าตัวและสาวหยาดก็เล่นไปตามบทบาทตามที่ผู้กำกับสั่งไม่ได้มีอะไรเกินจริง
และบี้ยังบอกว่ากุ๊บกิ๊บพันรยาก็เข้าใจในเรื่องของการทำงานของเจ้าตัวเป็นอย่างดี
และไม่ได้มีปัญหาอะไรกันค่ะ
ข่าวเป็นแบบนั้นแต่ว่าความจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเนี่ยธรรมดาเลยอะไม่มีอะไรเลย
ก็คือพ่วงกับบีฟแล้วก็เล่นไม่มีอะไรอย่างที่แบบเฮ้ยผมต้องโทรหากิฟต์ต้องอะไรต้องรายงาน
บอกว่าเล่นไม่มีไม่มีเลยผมเล่นละครไม่มี limit อยู่แล้วครับ
เพราะว่าตั้งแต่ไปจีนมาอย่างนี้ซึ่งอยู่ที่จีนก็มันก็มีฉากดูดดื่มอะไรอย่างนี้ถ้าบทมันสมควรที่ได้ที่ต้องเล่นผมก็จะเล่นเลย
กิ๊บเขารู้อยู่แล้วอ้าวอย่างสมมติผมถ่ายละครที่จีนอย่างเงี้ยผมต้องคอยโทรบอกอย่างเงี้ยไม่มีอยู่แล้วคือเขาค่อนข้างที่จะให้เกียรติในการตัดสินใจของผมในการทำงานอยู่แล้ว
นอกจากนี้ค่ะบี้ยังอัปเดตถึงชีวิตครอบครัว
ว่าช่วงนี้ได้มีเวลาอยู่กับลูกมากขึ้น
ก็เห็นว่ากุ๊บกิ๊บเหนื่อยในการเลี้ยงลูกแค่ไหน
พอถามถึงแพลนคนที่สามบี้บอกว่าอยากมีลูกชาย
แต่ก็ต้องถามภรรยาก่อนค่ะ
จริงมีแพลนแต่ว่าน่าจะรออีกรออีกสักสองสามปีครับ
ถ้าได้ลูกชายก็ดีเพราะอยากเลี้ยงลูกชายเหมือนกัน

อืมก็ว่าไงก็ว่ากันตามนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าอีกสองสามปีเนี่ย
จะมีเป่าเป่าเป่าเป้แล้วเป่าอะไรต่อเป่าที่๓

แต่ถ้าบ้านนี้มีลูกชายก็คงจะน่ารัก

ใช่แล้ว ลูกสาวสองลูกชายหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ